ที่คุณผู้ชมพอจะทราบข่าวไปบ้างแล้วนะครับที่ รถปอสี่สิบฝ่าไฟแดงที่แยกราชประสงค์
แล้วไปชนคนขับรถเมย์เพื่อนร่วมอาชีพครับแต่คนนี้ขับปอหนึ่งห้าศูนย์
เสียชีวิตขณะที่เขากำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณวรพรไปสอบเลื่อนตำแหน่ง
เสียชีวิตเลยล่าสุดนะครับญาติไปขอรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วครับ
ญาติของนายอายรัฐเมืองเจริญนะครับอายุสามสิบเก้าปี
เขาเป็นคนขับรถสายหนึ่งห้าศูนย์นะฮะเสียชีวิตระหว่างขี่รถจักรยานยนต์
จะไปสอบเลื่อนตำแหน่งแต่ไม่ทันได้สอบครับไปไม่ถึง
ถูกรถเมย์ปรับอากาศสาย สี่สิบ ครับเพื่อนอาชีพเดียวกัน
ขับรถมาด้วยความเร็วฝ่าสัญญาณไฟจราจรกลางสี่แยก
ราชประสงค์กรุงเทพมหานครคุณดูครับชนไปแล้ว
รถเมคันเกิดเหตุมาจากทางขวา คือทางนี้เขาเขียว
ทางนู้นต้องแดงแหละถ้าอย่างนั้น พุ่งชนเต็มแรงครับ
ทับร่างเขาเสียชีวิตเมื่อวานนี้ วันนี้นะครับญาติของผู้เสียชีวิต
นิมนต์พระนะครับไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนางนองวรวิหาร
ถนนวุฒากาศกรุงเทพมหานคร บรรยากาศแน่นอนครับ
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและจะมีพิธีชาปนกิจ
รถเมษายหนึ่งศูนย์ห้าเขาเป็นหัวหน้างานนะครับ
เปิดเผยบอกว่า เรื่องการจ่ายเงินเยียวยาเนี่ย
เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินจากสหกรณ์รวมถึงเงินเดือนด้วยนะครับ
ส่วนเงินจากคู่กรณีเจ้าหน้าที่จะเป็นฝ่ายเรียกค่าสินไหมให้
โดยแยกเป็นค่าสินไหมและพรบส่วนหนึ่ง
ลองฟังเสียงของผู้จัดการรถเมล์สายหนึ่งศูนย์ห้าดูครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรถรถร่วมสาย สี่สิบ ผ่าไฟแดงมา
แต่เขายอมรับผิดในชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
ของเราก็สัญญาณไฟเขียวขับออกไป
กรณีทางเจ้าหน้าที่เขาจะเป็นคนเรียกค่าสินใหม่ให้
พรบก็ส่วนหนึ่งค่าสินใหม่ก็ส่วนหนึ่งนะ

หนึ่ง เงินจากพรบ.
เรื่องของคดีนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนลุมพินีแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับผู้ก่อเหตุคือนายอาพันดี
คนขับรถเมย์สาย สี่สิบ ซึ่งยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
จึงปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนนะครับแล้วก็จะมา รับมามาคุยกันกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาดู